มีหนุ่มคนไหนมาต่อสู้กับณเดชน์อีกไหม?

พูดตรงไม่รู้จะเมาส์มอยอะไรค่ะ
ก็มีคนตาดีไปเห็นว่าเครื่องหน้าของน้องที่มันเป๊ะปังปั๊วอยู่แล้วเนี่ยค่ะ

ถ้าไม่บอกนี้ดิฉันคิดว่าเป็นซุปตาเกาหลีนะ
คือหน้านางร่างนางมันสไตล์เกาหลีค่ะแต่คน
จริงแล้วผมคิดว่ามันอาจจะเป็นมุมกล้องหรือเปล่าครับอะไรอย่างนี้
ไม่น้อยนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของความคิดคนอะไรอย่างนี้

ก็พี่ว่าโอเคไหมฮะพี่ว่ารออยู่ป่ะครับ

ทำไมพี่มองบนอย่างนั้นนะฮะ มีใครทักหรือว่าอะไรทักก็ไม่ก๊อตเรื่องจมูก ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยครับพี่จริงๆผมโฟกัสที่ไอ้นี่มากกว่าเหนียงมากกว่า
เพราะว่าหน้าเวลาเข้ากล้องค่อนข้างอ้วนครับบางมุมบางมุมฮะบางมุม มีมีที่แนะนำไหมฮะพี่ ค่ะมีลูก หยอดนะคะ อ้อน อืม ถ้าก๊อตถ้าก๊อตอิทธิพัฒน์เข้ากล้องแล้วอ้วนขนาดนี้พิธีกรชายช่องเรานี่คงต้องไปทำเหนียงกันทั้งหน้าทั้งช่องนะ เมาห้ามเมานะคะแต่ว่าใครหลายคนนี่อาจจะไม่รู้จักคุณก๊อต
เขาจะเล่นละครกับณเดชน์นะคุณผู้ชมที่ซีรีส์เกาหลีที่แมทเล่นนะคะณเดชน์เล่นเป็นมนุษย์ต่างดาวเดี๋ยวเขาเป็นพระรองเขาเลยเป็นสไตล์แบบเกาหลีมา พระรองก็แซ่บ